โหฝนถล่มอีสานอ่วม

เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ขอนแก่นเขาออกจากอีสานแล้วเหรอ?
เมื่อกี้ขอนแก่นต้นข้าวตายที่ดาวรายงานเนี่ย
พื้นที่ที่จะบอกว่าจะให้ดูเนี่ยนะคะ

นครพนมฝนตกหนักแล้วน้ำมาแบบนี้กรวยเหรอ

โอ้โห กลวยเอ่ยนี่อะไรกระป๋องเอ่ยลอยอยู่แบบนี้
ครพนมน่าจะเป็นจังหวัดที่มีฝนมากที่สุดในประเทศไทยปีนี้นะ

แล้วพอเห็นแบบนี้นี่เขาต้องเร่งเลยเดินเครื่อง
สูบน้ำระบายนะโอ้ยดูสิถือไม้กวาดนี่รอทำความสะอาดแล้วนะ
เมื่อไหร่จะไปหมดเมื่อไหร่จะลง
แล้วเวลาที่มีรถผ่านแบบนี้ก็กลัวไอ้คลื่นน้ำมันจะซัดเข้าตรงอาคารพาณิชย์
ร้านรวงของชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะฝนตกหนักเป็นชั่วโมงเลย
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมน้ำก็เลยท่วมขัง
ถนนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือถนนอภิบาลบัญชาอยู่หน้าตลาดสดเลยค่ะ
แล้วก็ถนนบำรุงเมืองน้ำท่วมขังสักประมาณฟุตหนึ่งได้หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็เดือดร้อนนะรถเล็กมอเตอร์ไซค์เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น
หนักสุดยังหนักสุดในรอบปีนี้แล้ว ระบายลงแม่น้ำโขงไม่ทันอืม
เอ่อล้นท่วมพื้นที่ต่างๆนี่แหละค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองนครพนมนะก็ต้องเร่งเดินเครื่องสูบน้ำติดไว้อยู่หกจุด
ก็เร่งเลยแล้วก็ระบายน้ำลงแม่น้ำโขง
ป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลเข้ามาท่วมชุมชนแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจ

เช้านี้ระดับน้ำน่าจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติ
คนนครพนมคะดูห้องข่าวหัวเขียวอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
ไหนใครอยู่ที่นครพนมแล้วดูอยู่เนี่ยส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
ด้วยความเป็นห่วงแต่ยังไงก็ตามนะ
ต่อให้ระดับน้ำเช้านี้จะลดลงแล้วเนี่ยก็จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ ครับ
จนกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝนก็อีกเดือนกว่า
นะคะ อันนี้ที่นครพนมใช่ไหม ขยับไปดูกาฬสินธุ์หน่อยค่ะ ครับ

คือกู้ภัยเนี่ยโอ้โหเห็นน้ำแบบนี้

ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกับเพื่อนมาข้ามลำห้วยพี่เบิร์ต
ตรงนี้เลยอ่างเก็บน้ำห้วยพึ่งเนี่ยแหละค่ะ

ฝ่ายน้ำล้นใช่ เห็นคลื่นน้ำป่ะเห็นที่มันซัดแบบนี้ไหมโอ้โห ไม่น่าเลย

หนึ่งในผู้ที่ประสบเหตุแล้วก็รอดมาได้เนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังผมกับเพื่อนเนี่ยนะ
กำลังขี่รถข้ามลำห้วยจะไปถึงอีกฝั่งแล้วอะ
แล้วจู่น้ำมันซัดพัดแรงคนนี้คนนี้

ทั้งคนทั้งรถเลยไหลไปตามกระแสน้ำ
ผมคว้ากิ่งไม้เกาะเอาไว้แต่เพื่อนผมอะสิ
ถูกน้ำพัดซัดหายไปพร้อมกับรถเลย

เมื่อวานเจ้าหน้าที่ค้นหาทั้งวันจนถึงเที่ยงคืนที่ผ่านมา

ตรงนี้เป็นเขตอันตรายห้ามผ่านเด็ดขาด
แล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้ค่ะตอนนี้หกโมงสองนาทีใช่ไหม
เดี๋ยวฟ้าสว่างจะมาค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าน้ำมันไหลดูสิดูมุมสูงสิ

เลยนะอย่าไปเสี่ยง คิดว่าข้ามได้คุณผู้ชมเห็นป่ะ
ที่น้ำมันไหลเหมือนกับตัดขาดถนน
แต่พอซัดมาแล้วมาเจอน้ำแบบนี้

ไม่เอาไม่ว่ามอเตอร์ไซค์รถใหญ่ขึ้นมาหน่อย

นี่อ่านข้อความหน่อยเมื่อกี้น้ำแข็งถามไปใช่ไหมน้อง

คุณปิยะธิดานครพนมบอกดูค่ะก็ดูอยู่เนี่ย

โอ้ขอบคุณมากนะครับที่ส่งข้อความมาบอกเรานะครับ

ค่ะแล้วคุณปียธิดาที่บ้านน้ำท่วมไหม
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าเขตเทศบาลหรือเปล่าคะ